ของอุบัติเหตุเนี่ยคือถ้ารอดมาได้แล้วสภาพรถที่มันพังยับเยิน
ที่คุณผู้ชมกำลังจะได้เห็นหลายคนก็เชื่อเป็นเรื่องของปฏิหารถูกไหม
เพราะฉะนั้นไปดูกันหน่อยว่าสภาพรถมันพังยับเยินขนาดไหนฮะ
ให้ดูกันแบบนี้นะครับคือเฟซบุ๊คชื่อหนึ่งที่ชื่อว่าปอนปริม
เขาโพสต์รูปภาพแบบนี้พร้อมกับข้อความที่ระบุว่า
บารมีหลวงพ่อพัฒน์เหมือนฝันแล้วตื่นมาเลยไม่คิดว่าจะรอดมาได้
สาธุเพียงแต่ไม่เป็นอะไรดูจากสภาพรถแล้ว
อันนี้ดูให้ดูในโซเชียลที่เขาโพสต์เอาไว้ก่อนนะ
เดี๋ยวจะมีภาพรถให้ได้ดูแบบชัดเลยว่าเละขนาดไหน
ทีมงานของเราก็ติดต่อไปยังผู้ใช้เฟซบุ๊คคนนี้นะครับ
แล้วก็ทราบชื่อว่านายธีรศักดิ์ทองมีอายุยี่สิบห้าปีอยู่ที่บ้านเลขที่เก้าสิบหกหมู่สี่
ตำบลทรัพย์น้อยอำเภอบึงสามพันธ์จังหวัดเพชรบูรณ์
เนี่ยให้ดูสภาพรถก่อนวันนั้นที่เกิดอุบัติเหตุ
เละแบบเนี้ย เขาบอกว่ากลิ้งหลายตลบเลยนะ ยับอะ ค่ะ
เอ้าแล้วคืนวันเกิดเหตุมันเป็นยังไงก็คือคืนวันที่เจ็ดสิงหาคมหกสามที่ผ่านมาเวลาประมาณสักตีหนึ่งครึ่ง
จะไปบ้านแฟน โดยที่แวะเติมน้ำมันระหว่างทางเมื่อเติมเสร็จแล้วก็ออกมาจากปั๊ม
ขณะนั้นมันฝนมันตกปล่อยไงแต่ก็ขับออกมาจากปั๊มเนี่ยไม่กี่กิโลเองนะ
กลับมาขับออกมานิดเดียวเอง บริเวณที่เกิดเหตุตรงนี้ครับ
มันเป็นจุดยูเทิร์นหน้าสำนักงานปรายศนีย์อำเภอบึงสามพันซึ่งมันเป็นทางโค้ง
แล้วทีนี้รถของเขาเสียหลักไงพลิกคว่ำหลายตลบอย่างที่บอก
กลิ้งกุ๊กเลย แล้วตกลงไปอยู่ข้างทางอะตรงนั้นอะ

ตัวเขาบอกว่าช่วงนั้นนะตอนแรกก็รู้สึกตัวแต่สักพักหนึ่งวูบครับหลับไปเลย
แล้วก็มีกู้ภัยมีชาวบ้านมามุงดูเป็นจำนวนมากแล้ว

ก็เลยรีบตะเกียกตะกายออกมาจากรถ
พร้อมทั้งสำรวจตัวเองว่าเฮ้ยเป็นไรหรือเปล่าเป็นไรหรือเปล่า ค่ะ

เอารถขึ้นมาให้การช่วยเหลือผู้ชายคนนี้
แล้วทีนี้ต่างคนต่างก็ไปถามพี่คนนี้

เออพี่แขวนอะไร

แต่ที่เขาเชื่อจริงก็คือ
ที่เขาห้อยไว้เหรียญรูปเหมือนพระกริ่ง พระหลวงพ่อพัฒน์
ที่วัดห้วยด้วนอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์

น่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาคุ้มครองเขาเอาไว้นะครับ
คือองค์นั้นเนี่ยคนที่เขาประสบเหตุบอกว่า
ห้อยติดตัวมาหลายปีแล้วแล้วเขาก็เชื่อว่านี่แหละ
นี่คือพุทธคุณของพระเครื่ององค์นี้ที่ช่วยให้รอดมาได้
ล่าสุดคุณธีรศักดิ์ก็เดินทางไปดูสภาพรถ
อย่างที่เห็นในภาพเนี่ย เป็นไงอะ

ขายเศษเหล็กด้วยค่ะคุณ ซ่อมไม่ได้
ขายเป็นเศษเหล็กเลยครับ แต่ยับเยินขนาดนี้เอา ยับเยินจริง ๆเลยอะ

แต่ยังไงซะขับรถขับราผมบอกแบบนี้ว่าต้องใช้ความระมัดระวัง
วันที่เกิดอุบัติเหตุก็ฝนตกพร่ำ
เอาจริงคุณมันไม่ใช่ทุกคนที่จะโชคดีแบบนี้เสมอไป
ก็จริงนะ เพราะฉะนั้นคุณต้องเพิ่มความระมัดระวังในการขับขี่ดีกว่านะคะ

ใช่ค่ะก่อนจะออกสตาร์ทก็ต้องดูดีจุด